ชาวบ้านเขาไปร้องต่อสื่อบอกว่าภรรยาเนี่ยป่วยแล้วถูกตัดขาหนึ่งข้าง
จากนั้นเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
แต่สามีผู้ตายเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็รับเรื่องร้องเรียนนี้จากนายประยุทธ์วงศาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ชาวบ้านตำบลทุ่งคาโงกอำเภอเมืองพังงา
ว่าภรรยาคือนางสุนีวงศาอายุสี่สิบหกปีเนี่ยเสียชีวิต
หลังจากเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลพังงานะคะ
ญาติก็นำศพมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดและชาปนกิจในวันนี้
ซึ่งนายประยุทธ์และญาติญาติเชื่อว่า
สาเหตุที่ภรรยาป่วยจนต้องรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพังงา
แล้วก็ถูกตัดขาจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ย
แต่แพทย์ลงสาเหตุการเสียชีวิตเอาไว้ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
นายประยุทธ์บอกว่าช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
โรงพยาบาลพังงาแจ้งให้ภรรยาเนี่ยไปรับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง
ซึ่งตนเองก็สอบถามไปแล้วว่าภรรยามีโรคประจำตัวหลายโรคจะฉีดได้ไหม
ทางโรงพยาบาลบอกว่าวัคซีนตัวนี้สำหรับคนมีโรคประจำตัว
และแม้ว่าภรรยาจะมีโรคประจำตัวก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
สามีบอกว่าหลังจากไปรับวัคซีนกลับมาเริ่มไม่สบายเป็นไข้
จากนั้นก็ปวดที่น่องจึงไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพังงา
ซึ่งแพทย์บอกว่าเป็นโรคผิวหนัง
ก็เลยให้ยามาทานและกินไปประมาณสองครั้งแต่ไม่หาย
ปวดรุนแรงมากขึ้นจนถึงขั้นเดินไม่ได้
พาไปรักษาที่โรงพยาบาลพังงาอีกครั้ง
แพทย์แจ้งว่าเป็นโรคเส้นเลือดอุดตัน

แพทย์แนะนำเลยว่าต้องถึงขั้นตัดขาแล้วนะ คือมันอุดตันจนขามันเน่าอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดการติด
ในกระแสเลือดถ้าไม่ตัด ทางตนเองซึ่งเป็นสามีและลูกสาวก็เลยยินยอมให้ตัดขาข้างซ้ายบริเวณเหนือเข่าไป ที่ผ่านมาค่ะ เคยไปร้องเรียนเรื่องนี้กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพังงา
และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาให้ช่วยสอบสวนมาครั้งหนึ่งแล้ว
ว่าสาเหตุการป่วยของภรรยาจริงแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับ
จนกระทั่งประมาณ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลพังงาและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองพังงาเข้ามาพบค่ะ
เขียนคำร้องขอเยียวยา แต่ภรรยามาเสียชีวิตลงเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งแพทย์ระบุสาเหตุว่ามาจากการติดเชื้อในกระแสเลือด จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวด้วย
ด้านของแพทย์ค่ะแพทย์หญิงทิพรัตน์ ต้นสกุลประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงานะคะ
ก็บอกว่านางสุนีเนี่ยคือมีประวัติโรคเบาหวานค่ะเป็นความดันโลหิตสูงไตวายเรื้อรัง
แล้วก็เข้ามารับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน นับได้ หกสิบหก วันหลังฉีดวัคซีน
วันที่หนึ่งกันยายนมาถึงห้องฉุกเฉินด้วยประวัติว่าเดินไม่ได้ปวดน่องขาซ้ายแล้วก็ปวดมากเวลาขยับ
นอนไม่หลับต้องตื่นมาเพราะปวดขาเนี่ยนะคะ ก็เลยทำการรักษาต่อเนื่องจนกระทั่ง ยี่สิบห้า ตุลาคมก็เสียชีวิต
ทางโรงพยาบาลพังงาได้ส่งเรื่องขอรับการเยียวยาจากสปสช.
กรณีเกิดหลอดเลือดอุดตันและเสียอวัยวะแล้ว
ตอนนี้เรื่องยังอยู่ระหว่างการพิจารณาจากกรรมการเขตค่ะ
เมื่อผู้ป่วยเสียชีวิตก็ส่งเรื่องเพิ่มเติมอีก
แล้วก็ต้องรอผลการพิจารณาวันพรุ่งนี้นะคะ
อันนี้คือมันต้องเขาเรียกอะไรสอบสวนโรคกันหลายเรื่องอยู่
เพราะว่าจริงภาวะของริ่มเลือดอุดตันเนี่ย
ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับวัคซีนหรือไม่
แต่ว่าก็คือต้องให้แพทย์เขาเป็นคนพิสูจน์